ที่ก่อนอันนี้เรานำเสนอไปบอกว่าคือ

จนต้องถอนตัวจากละครเรื่องสัจจะในชุมโจร
แล้วก็ได้คุณบิ๊กเอ็มเนี่ยค่ะมาเล่นแทนนะคะในสามตอนสุดท้าย
ซึ่งล่าสุดนะคะเราก็ได้เจอหนึ่งในนักแสดงที่เล่นเป็นน้องสาวของคุณอ๋อม
ก็คือคุณแอนนากลึกนี่นะคะ
ซึ่งเขาก็บวงสวงไปวันนั้นแหละค่ะคุณผู้ชม
แอนนากลึกเนี่ยรับบทเป็นแววดาวน้องสาวของเสือเดชนะคะ
ซึ่งพี่อ๋อมเล่นไปเล่นรับบทบาทนี้
คุณแอนน่าเปิดเผยกับเรานะคะว่าตอนแรกที่ทราบข่าวว่าพี่อ๋อมไม่สบายเนี่ย
ต้องเปลี่ยนตัวก็ตกใจเหมือนกันค่ะ
แต่สุดท้ายทีมงานก็ช่วยกันปรับเปลี่ยนบทนะคะ
ละครสามารถจะถ่ายทำต่อได้ค่ะ

น่าก็จะมีละครเรื่องใหม่อีกสองเรื่องค่ะ
ซึ่งช่วงปีใหม่แอนน่าก็มีแผนกลับบ้านไปกอดยายด้วยนะ

ส่วนพี่อ๋อมค่ะก็ป่วยอยู่ตอนนี้

อนาคตอาจจะกลับมาร่วมงานกันอีกครั้งด้วยค่ะ

แล้วก็แบบชอบไปยุ่งเรื่องของพี่ชาย

ก็สนุกนะคะมันเหมือนเป็นอะไรที่แบบว่า
ต้องทำให้ทันเวลาอะไรอย่างนี้ค่ะ

ดีใจค่ะเพราะว่าเราได้แบบฝึกประสบการณ์

ไปแบบว่าพาไปเที่ยวไปเฮ็ดบุญ

ก็เลยว่าวภาษาอีสานได้

อีสานกับเยอรมันบวกกันสวยขนาดนี้เลยคุณผู้ชมค่ะ

คนนี้น่าจับตามองนะ